ผมชอบหมูกรอบมากเลยอะ

คุณทำอะไรอะเคี้ยวลิ้นตัวเองอีกแล้วนะ
สมมุติ สมมุติว่ากินหมูกรอบอยู่อ๋อ

ให้โดนไมค์ด้วย กลัวไม่ได้ยิน

จากติ๊กต๊อกเนี่ยเสียงมันกรุบมันกรอบจริงอะ

แน่เลยอยากจะบอกแล้วว่า
อยู่ที่ไหนแต่ให้ดูเมนูกันก่อน

อยากรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนร้านนี้เนี่ยนะคะ

มันต้องเผ็ดสะใจอร่อยสุด

มีผัดกับวุ้นเส้น

ใช่คณะมันแปลกตรงไหน
ไม่ไม่เราต้องเคลียร์กันให้จบ

อย่างนี้เอาไปไปต่อ

ทานนะส่วนเมนูอื่นทำจากหมูกรอบสรุปแล้ว
อร่อยหมดทุกอย่าง อยากรู้หรือยังอยู่ที่ไหน พระรามที่สี่แขวง อยากรู้แล้วอยู่ไหน
วังใหม่เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร แถวนั้นมันย่านเด็กจุฬาเขา เด็กจุฬาเขา

เอาเป็นว่าไปสั่งเนี่ยอะไรก็ได้ที่มีหมูกรอบมาด้วย
หมูกรอบผัดพริกขิงหมูกรอบพริกเผาอะไรได้หมด
อร่อยหมดเนาะ ขอบคุณภาพนี้จาก ติ๊กต็อก ที่ใช้ชื่อว่า อะไรนะ ค่ะ
อยากตัวแตก แดกกับเบียร์พูดได้ไหมเนี่ย
ชื่อช่องใช่ไหมฮะ พูดไปแล้วพูดไปแล้ว พูดไปแล้ว
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณติ๊กตักจากติ๊กตักด้วยค่ะ ขอบคุณเลย
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ